เคลื่อนไหวของซีเกมครับมีข่าวของสมาคมกรีธามาฝากแน่นอนนะครับ
ผลงานของกรีธาเนี่ยก็ถือว่าจับต้องได้แต่ว่าปีนี้จะลุ้นเหนื่อยหน่อย
เพราะว่ามีนักกีฬาโดยเฉพาะจากฟิลิปปินส์เขาโอนสัญชาตินักกีฬามาอีกแล้วครับ
จริงเนี่ยก็โอนอย่างต่อเนื่องแต่ว่าหลายต่อหลายคนนะครับเป็นนักกีฬาที่ถึงแม้อาจจะไม่ได้ติดในชาติของตัวเอง
แต่ก็มีฝีเท้าฝีไม้ลายมือที่ดีกว่านักกีฬาไทยในหลายประเภทเราก็ลุ้นเหนื่อยเหมือนกันนะครับ
ทางโค้ชใหญ่พลตรวจตรีสุรพงศ์อริยมงคลเลขาธิการของสมาคมกรีฑาก็พูดถึงเป้าหมายในซีเกมที่ฟิลิปปินส์ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับว่า เรื่องของ การเตรียมทีมนะครับแน่นอนครับ
กรีธาแข่งครบทุกอีเวนต์และมีคะแนนสะสมในการคัดเลือกไปโอลิมปิกด้วย
ส่วนนักกีฬาที่ลงแข่งก็มีการเลื่อนกำหนดส่งรายชื่อจากเดิมในวันที่สองกันยายนออกไปเนื่องจากว่าระบบการจัดการของเจ้าภาพยังไม่ลงตัว
คู่แข่งที่น่ากลัวครับนอกจากอินโดนีเซียที่ทำผลงานดีในครั้งที่แล้วยังมีฟิลิปปินส์เจ้าภาพที่โอนสัญชาตินักกีฬาต่างชาติเข้ามาด้วยรวมถึงเวียดนามในประเภทลู่นะครับ
ก็แน่นอนครับถือว่าเขาเนี่ยก็เต็งกันมาเหมือนกันไทยก็ตั้งเป้าความหวังในประเภทลู่นะครับ
ก็คือวิ่งผลัดสี่คูณหนึ่งร้อยเมตรทั้งชายและก็หญิงส่วนวิ่งระยะสั้นก็หวังลึกๆว่าลมกรดไทยจะทำผลงานได้ดีครับ
ผมไม่มั่นใจว่าฟิลิปปินส์เนี่ยเขานำนักกีฬา import เข้ามากี่คนจากอเมริกา อันนี้น่าห่วง
เพราะเราไม่รู้เลยไม่มีข้อมูลเลยว่าฟิลิปปินส์เนี่ย ได้นำนักกีฬานำเข้าเนี่ย
แต่ด้วยฟิลิปปินส์เนี่ยนำเข้านักกีฬาเนี่ย มันจะทำให้เหรียญกระจาย
จะไม่มีใครได้สิบหกสิบเจ็ดเหรียญเหมือนเดิมแล้ว
ผมมองนะฮะผมประเมินว่าอย่างเก่งสิบสามสี่เหรียญเนี่ย
ของแต่ละประเทศใครได้ก็มีโอกาสเป็นเจ้าแล้ว
และวันนี้ครับสมาคมกรีธานั้นจะประกาศสถานที่ในการ
เก็บตัวช่วงโค้งสุดท้ายที่เหลือเวลาอีกสามเดือน
ซึ่งก็น่าจะอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพ
สำหรับซีเกมครั้งที่แล้วที่มาเลเซียครับ
กรีธาไทยคว้ามาได้เก้าเหรียญทองสิบสามเหรียญเงินสิบเหรียญทองแดง
จากที่ตั้งเป้าไว้สิบสี่เหรียญทองเดี๋ยวนี้ก็ไม่ง่ายแล้วนะครับสี่เกม